วันนี้เรื่องของการเลือกตั้งอบจทั่วประเทศนะครับ
แต่ว่าที่ราชบุรีเมื่อคืนโอ้โหยุ่งฮะ
เพราะว่าไฟไหม้คูหาเลือกตั้งที่อบจราชบุรีครับ
ที่วัดท่ามาเฟืองพอจะจำชื่อนี้ได้ไหม

คือเจ้าหน้าที่เขาต้องเอาเต็นต์มากางอยู่ด้านนอก
แล้วก็ย้ายอุปกรณ์กันโกลหนเลยนะครับ
เพื่อให้วันนี้เนี่ยสามารถลงคะแนนได้ครับ
โกลหนไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านกว่าห้าสิบคนมาช่วยกันครับ

เหตุไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ

กว่าจะควบคุมไฟเอาไว้ได้

นะครับเพราะว่าครูหาเลือกตั้งเนี่ยโต๊ะเอ่ยเก้าอี้เอ่ย
จัดเตรียมไว้สำหรับจะเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบจในวันนี้นะ

กรกตจังหวัดมาครับมาเอาเต็นต์นะฮะกางอยู่ด้านนอก
แล้วก็นำอุปกรณ์เลือกตั้งออกมาจัดหน่วยเลือกตั้งที่ด้านนอกสาราแทน
จากการสอบถามนายวัลลบอายุห้าสิบปีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้บอกว่า
ขณะที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกลับบ้านผ่านวัดครับ
ผ่านวัดท่ามะเฟือง เห็นเปลวไฟออกมาจากศาลา
ก็ตกใจนะครับรีบจอดรถแล้วก็โทรแจ้งเหตุกับผู้ใหญ่บ้าน
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนอ่างทองเล่าบอกว่ากรกตจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับ
สาราแห่งนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งและในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ปิดสาราเอาไว้แต่ทำไมไม่รู้จู่นะฮะ
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับเลยประสานขอรถดับเพลิง

ส่วนสาเหตุของการเกิดไฟไหม้เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ
จำได้ไหมล่ะครับวัดท่ามาเฟืองอ้าวที่เป็นข่าวโด่งดังที่

ไม่มีคนไปจองกระถิ่นนะฮะจนมีคนเอาเรื่องนี้ไปโพสต์
แล้วก็มีคนแห่กันมาทำบุญนะครับพลังศรัทธามากันนะฮะ
ได้เงินไปกว่าสามสิบล้านบาท

เลือกตั้งที่ราชบุรีที่วัดท่ามาเฟืองจะขลุกขลักหรือเปล่า